ไม่เชื่ออยากให้ท่านฟื้นมาอยู่กับเราต่อ
จริงนะ อยากให้เทวดาช่วยให้ท่านกลับมาหาเราอะ
ทำได้ไหม เนาะ ให้เทวดาเอาท่านคืนมาได้เปล่าวะ
จริงนะไปบอกเทวดาว่าเอาคืนมาเถอะ
ขอมันอยู่กับเราอีกสักสามสิบปีอะไรอย่างนี้
ตามที่ท่านอยากอยู่ร้อยยี่สิบปี
คำวิงวอนจากประชาชนลายหนึ่งที่มาเฝ้าถวายสการะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังทราบข่าวจากแถลงการสำนักพระราชวัง
ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตเมื่อช่วงบ่ายวานนี้
เช่นเดียวกับประชาชนอีกจำนวนกว่า สองหมื่น คน
จากทั่วสารทิศที่ได้มาจับจองพื้นที่บริเวณถนนอรุณอมรินทร์
ตั้งแต่สะพานอรุณอมรินทร์ไปจนถึงแยกศิริราช
และล้นมาถึงแยกอรุณอมรินทร์แล้วในตอนนี้
วีวันเวชศาสตร์ชาวกรุงเทพมหานคร
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาจับจองพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
เธอเปิดใจกับทีมข่าวว่า
รู้สึกเสียใจอย่างมากจนน้ำตาไหลออกมา
หลังทราบข่าวว่าพ่อหลวงของแผ่นดินสวรรคต
โดยที่ผ่านมาเธอรู้สึกรักพระองค์
เพราะท่านเป็นทุกอย่างของปวงชนชาวไทย
โดยพระองค์เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
โดยเฉพาะการคิดค้นฝนหลวงเพื่อบรรเทาภัยแล้ง

นอกจากนี้ยังซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์

ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานโกศ
พร้อมฉัตรห้าชั้นให้กับบิดาที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่

จะแสดงความอาลัยและใส่บาททำบุญทุกเช้า
สำหรับในปัจจุบัน เธอได้น้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
จนทำให้ในตอนนี้เธอไม่มีหนี้สิน และมีเงินเก็บไว้ใช้ในอนาคตอีกด้วย